ไม่ได้ไปไหนทำยังไงดี
เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวในช่วงนี้ละกันเดี๋ยวจะพาไปที่ระยอง
บางคนบอกก็ไม่ได้ไประยองอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไประยอง

บ้านกงนี่อยู่ที่ระยองไม่ใช่บ้านอากงอากงของผม
แต่ว่าชื่อร้านคือร้านบ้านกงครับ
อยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเป็นร้านอาหารที่เป็นมากกว่าร้านอาหาร

มันเป็นร้านอาหารที่เขาตกแต่งแบบว่าวินเทจ
ย้อนยุคนิดหนึ่งโอ้โหใช้ของเก่ามาตกแต่งประดับประดามากมาย
ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายทีวีข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็น

โปสเตอร์ภาพนี้จันดารา
ใครเคยดูแล้วเป็นยุคเก่าสมัยเก่าในยุคนั้นด้วยนะ
สมัยนั้นก็มีมาให้ได้ดูกันด้วย

ของเก่าเขายุคนึงสมัยหนึ่งเราเคยได้ใช้กันมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ
ไปถามเจ้าของร้านก็คือคุณเรวดีรักคุณนะครับ
เจ้าของร้านเขาเล่าว่านะครับตนเองได้ใช้ไอเดียในการเปิดร้านแบบนี้
มาจากการไปเจอกับใบปิดภาพยนตร์เก่า
รวมไปถึงภาพถ่ายของตนเองตอนเด็กอ๊ะ
ก็เลยหวนให้นึกถึงความทรงจำในสมัยยังเด็กครับ
ประกอบกับที่บ้านมีของสะสมแบบเก่าพวกนี้อยู่แล้ว
ก็เลยมาตกแต่งเป็นร้านอาหารของตัวเอง
เพื่อเปิดให้ทุกคนนั้นได้เข้ามาเก็บภาพบรรยากาศเก่า
ย้อนหวานแล้วก็นึกถึงเรื่องราวในตอนเด็กสมัยนั้น
คือพอผมเห็นพวกยี่ห้อเก่าอะไรพวกนี้นะสมัยนั้น
ข้าวขาหมูก็มี
แล้วที่ตักอยู่นี่คือขนมจีนสมุนไพร
ว้าว โอ้โ ฮ โอ้โหมีหลากสีหลากสัน ส สีของขนมจีน เป็นสี ธรรมชาตินะครับ เออไม่ได้แต่งกลิ่นมาแต่งสีมาแต่อย่างใด น่า ทานมากดูสิ เขาเสิร์ฟี มา มันเป็นค่ะ เออ
แล้วขายในราคาที่ถูกแสนถูกคือเริ่มต้นแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองต่อจานหนึ่ง
ราคาดีมาก ควรจะต้องไปลองกันดูนะครับอะใครอยากจะไปลองชมบรรยากาศเก่าๆที่หาชมได้ยาก
พร้อมกับทานอาหารอร่อยในราคาที่เป็นมิตรมิตรภาพแบบนี้
ก็ไปกันครับที่ร้านบ้านกงอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ร้านจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปจนถึงสิบหกนาฬิกาก็คือสี่โมงเย็น ทุกวัน ค่ะ
ขายทุกวันนะ ขยันจังเลยโอ้แล้วขนมจีนเขามีหลายน้ำยามากเลยนะ
เยอะมากเลยจริงแล้วคือได้ไปทานขนมจีนแล้วซึมซับบรรยากาศแบบที่มันแบบโบราณโบราณอะมันก็ได้หวนนึกถึงสมัยเราเป็นเด็กๆเหมือนกันนะ
บางทีร้านขายของชำแบบนี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันมันไม่ค่อยเห็นแล้วไง อันนี้คือได้ไปทานของอร่อยอร่อยแล้วก็แหมเห็นบรรยากาศที่มันแบบโอ้สนุกอะตอนเด็กๆเรามีบรรยากาศแบบนี้เราสนุกสนานนะ คุณ ชนะซื้อลูกแก้ว อย่างที่บอกผมไม่ได้
ไม่ได้ทำท่าทางให้ดูเดี๋ยวจะนึกไม่ออกเวลาดีดลูกแก้วอย่างนี้อย่างนี้แล้วลูกแก้วมันอยู่อย่างนี้เห็นไหม

เออสมัยดีดลูกแก้วอย่างนี้เออหลุมดินลงไปนะยุคนั้นสมัยนั้นมันยังไม่มือทงมือถือไม่ใช่อย่างนี้
ก็แอบส่ง พับเป็นรูปหัวใจอะไรอย่างนี้
แอบส่งไปให้เครื่องใส่หัวบ้างเครื่องใส่หน้าบ้างอะไรแบบนี้
ผู้หญิงหันมาทำอะไร พวก
ใครอยากไปสัมผัสบรรยากาศย้อนยุคแบบนี้ที่จังหวัดระยองนะจ๊ะ